นี่ก็สูตรโบราณเหมือนกันได้รับการถ่ายทอดวิทยายุทธ์มาเป็นอย่างดี

หักทำไมแขนแทบหลุดเลย
ยุทธ์อยู่ ฮ่าฮ่าอะไร

เป็นไงกำลังภายในผมเข้มข้น

เขามีวิธีการในการทำให้มันอร่อยยังไง

ไม่น่าจะเล่าวิทยายุทธ์อะไรของคุณนานเลย

อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
เป็นร้านไก่ย่างสดเลย

เปิดขายไก่ย่างตรงนี้มานานกว่าสองปีแล้ว คุณอมรรัตน์ก็เล่าว่ามีอาชีพขายไก่ย่างมาตั้งแต่ตอนอายุสิบแปดอะ ปัจจุบันก็ยังขายอยู่เดิม ค่ะ
ที่ขายอยู่ที่หนองคายจากนั้นก็ย้ายมาที่ระยองครับแต่ย้ายมาความอร่อยเหมือนเดิมนะ
พกพาสูตรเด็ดเคล็ดลับของเธอมาด้วย
นี่กว่าจะมาเป็นไก่ย่างที่แสนอร่อยแบบนี้
เธอนั้นมีเคล็ดลับวิชาในการจัดการกับไก่ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
ตุ๊บตับยังไงอะ ไปฟังจากปากเธอเลยดีกว่าครับ ยังไงคะ
ใช้สากมันก็จะเละนะ จะตรงเละตรงตรงแข็งตรงเละตรงนิ่มอะ
แต่ใช้มือมันจะจะทั่วหมดไง
เวลาหมักมันก็จะทั่วถึงหมดเลย มันจะอร่อยหนังเนื้อ

เนื้อไก่จะเละเกินไปแต่มือเนี่ยน้ำหนักมือกำลังดี

ถูกต้องมันคือสูตรเด็ดเคล็ดลับการถ่ายทอดพลังวิทยายุทธ์สู่เนื้อไก่

เวอร์มากคุณแต่ร้านเขาไม่เวอร์
พอได้เนื้อไก่ที่มันนุ่มพอดีแล้วนะ
ก็ลงไปหมักกับซอสหมักสูตรเด็ดของเจ๊แกแหละ
พอเสร็จปั๊บก็เอามามัดคู่กับไม้ครับ
หนีบแบบนี้เพื่อที่จะเอาไปปิ้งไปย่างนั่นเอง
โอ้โหผมบอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ย
กลิ่นน้ำสมุนไพรเนี่ยโอ้โหมันเตะจมูกมาก
เครื่องสมุนไพรเขาแน่นนะคุณนะตะไคร้เอ่ย
อะไรเอ่ยพอไปวางปิ้งเท่านั้นแหละโอ้โหลูกค้ามากันเพียบ
เพราะว่าได้กลิ่นหอมไงแล้วก็ต้องรีบมาซื้อ
เพราะว่าร้านนี้เขาขายดีมากแล้ววันหนึ่งย่างแค่ยี่สิบตัวนะฮะ
อ้าวเหรอ คุณมีโอกาสเป็นหนึ่งในยี่สิบคนนะครับ
ถ้าเกิดว่าคนหน้าดิฉันซื้อไปแล้วสิบเก้าอะ
เรียบร้อยเหลือตัวเดียว แต่ว่าถ้าเกิดวันไหนไปขายที่หน้าเทศบาลนะครับ
เขาบอกว่าจะโอ้โหซื้อเยอะกว่านี้แล้วก็ทำเยอะกว่านี้

แล้วถ้ามันเป็นช่วงของเทศกาลงานบุญงานอะไรต่าง

อีกครึ่งหนึ่งเก็บไว้กินเองเหรอคุณ
มากกว่านั้นแซวเล่นทั้งนี้ทั้งนั้นใครอยากไปกิน
กินได้ไปกันเลยร้านไก่ย่างไก่ทุบแบบนี้
ที่หน้าตลาดลานปูนมาบตะพุธตะบนเนินพยอม
จังหวัดระยอง ระยอง

จัดเพลงให้พี่อมรรัฐสักหนึ่งเพลง
สำหรับวิธีการทุบไก่แล้วย่างแบบนี้ครับ
วิทยายุทธ์ เขาบอกว่าทุบแล้วเนื้อไก่มันจะนุ่ม

ตอนนี้ป่นแล้วด้วย กล้าพูดว่ามีกระดูก
แม่ไม่กล้าพูดว่าเป็นไขมันนะดิ

ครับมันก็นิ่มอย่างนี้แหละ ก็ทุบแล้วมันจะนิ่มไง